นี่เลยเมื่อคืนนะคะโอ้โหเรียกว่าทวิตเตอร์แทบแตกค่ะ
กับกรณีนะคะที่มีคนแบบเมาส์มอยกันนะคะ
ก็ถ้ายังจำกันได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ก็มีข่าวนะคะที่ทวิตเตอร์ออกมาบอกว่า
วงการก็เลยขายฮือฮามากนะคะที่อังกฤษนะคะ

ลูกนักร้องชื่อดังไปซื้อบริการ
ขนาดนั้นเลยนะคะที่ต่างประเทศคือที่เขาเรียนอยู่นี่แหละค่ะ
แล้วก็มีแฮดแท็กว่าเบคแฮมเซินเจิ้น
เขาเรียกว่าโอ้โหก็คือทำให้หลายคนฮือฮามากนะคะ

จากนั้นพี่เจก็บอกว่าโนแคร์โนสนนะคะ
ก็คือใครจะมาทวิตว่าใครก็ได้
ยุคนี้นะคะต้องใช้วิจารณญาณในการฟัง

ซึ่งเป็นคลิปที่น้องเจ้าคุณนะคะ
ซึ่งโดนกล่าวหาว่านะคะไปนี่แหละค่ะ
ไปร่วมปาร์ตี้กับสาวประเภทสองคือก่อนหน้านี้พี่เจพูดมาแล้วว่า
ลูกชายเขาน้องเจ้าขุนเนี่ยไม่มีทางที่จะเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยอย่างแน่นอนนะคะ

ซึ่งก็เป็นการล้อเล่นแซวเล่นเนี่ยแหละค่ะนะคะ

หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นค่ะ
เป็นคลิปตลกแต่หลายคนดูแล้วไม่ตลก กระแสตีกลับนะคะ
อะเรามีคลิปค่ะไปดูเลยค่ะคลิปต้นเหตุเนี่ยแหละค่ะ คือปกติพ่อรับไม่ได้ที่เราเป็นกระเทย วันนี้จะโทรไปขอพ่อ
ครับพ่อ ผมมีอะไรจะบอกครับ ผมเป็นกระเทย ฮะ พ่อจะให้กลับไปบวชเหรอครับ ไว้ได้นะ ค่ะนะคะก็คลิปดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะก็เป็นตอน
เป็นต้นต่อทำให้เกิดการกระแสวิภาพวิจารณ์

บอกว่าหน้าตาดีการศึกษามายังไง

แคมแหละเป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็ชีวิตอุระไฮโซ
แต่ว่าเป็นได้แค่ของปลอม
อันนี้อันนี้ความหมายตามกระแสในทวิตเตอร์ในโลกโซเชียลที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งนะคะความคิดเห็นส่วนตัวนะ
คิดว่าพี่เจก็คงไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะมันก็เป็นกระแสตีกลับมาที่เกิดปรากฏการณ์ที่แบบว่าบางทีเนี่ย
คือเมื่อก่อนเนี่ยคนจะชื่นชมดาราแต่ตอนนี้คนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ดาราได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ซึ่งพี่แจ๊กกะลินก็เมื่อคืนตื่นมาประมาณตีสองนะคะก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะนะคะ
เพราะว่าพี่เจมากดไลค์รูปอยู่นะคะ
แต่ว่าเพียงแค่ปิดคอมเมนต์เอาไว้คือตั้งค่าไม่ให้มีคนมาคอมเมนต์ได้นั่นเอง
ว่าไม่อยากให้แบบเรื่องบานปลายดราม่าไปมากกว่านี้
เอาจริงดิฉันว่าน้องเนี่ยอาจจะ ทำคลิปล้อเลีย
แล้วเสียงที่น้องเจ้าขุนเล่นเนี่ยก็คือมีตัวตนจริง
ก็ใจเย็นกันแล้วกันไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเนาะ
ก็ใจเย็นทั้งสองฝั่งนี่แหละค่ะก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ